เนี่ยค่ะเขาเอาลูกสาวไปด้วยกระเตงน้องแตงไทยไปด้วยตลอดนะคะแล้วความน่ารักของแตงไทยคืออยู่กับพ่อตลอดนะคะ
บอกว่าน้องแตงไทยเนี่ยชอบนะคะอยากดูโชว์อยากเก็บมุกหาของพ่อ
โดยทุกครั้งที่ไปก็มีแจงศรีภรรยาไปด้วยทุกครั้งนี่แหละค่ะ
อย่างล่าสุดนะคะแจ๊ดมีคอนเสิร์ตแถวจตุจักรก็พาแตงไทยมาด้วย
แวะไปช้อปปงช้อปปิ้งเสร็จนะคะก็พาลูกมาดูคอนเสิร์ตด้วย
เนี่ยค่ะบอกว่าอยากให้ลูกซึมซับบรรยากาศการทำงานของพ่อ
แต่ไม่ได้ผลักดันให้ลูกสาวต้องเข้าวงการนะคะ
แต่ว่าถ้าอนาคตเนี่ยแตงไทยชอบจริงพ่อก็ไม่ว่า
ขอแค่ให้เลี้ยงตัวเองก็พอแล้วคนเป็นพ่อก็ดีใจแล้วนะคะ
ถ้าลูกแบบมีคนชื่นชอบนะคะไปฟังเสียงแจ๊ดตอบเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
พาลูกไปเดิน อะไรนะตึกแดงมาแล้วก็ เลยมาเลย
ก็มันใกล้กันไงก็ไม่ได้ดันไม่ได้อะไรเขานะ
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า ถ้าเด็กเขาชอบเดี๋ยวเขาจะแสดงให้เราเห็นเอง
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อยอดให้เขาดีกว่าเราไม่อยากไป

หลายคลิปแล้วน้องก็บอกว่าอยากจะเป็นตลกไม่อยากเป็นนางเอกไม่อยากเป็นนางแบบอะไรเลย
ก็สาธุถ้าเป็นเขาขอให้ให้ได้ยืนจุดเราอะ
อาจจะไม่ได้ใหญ่โตแต่ก็เลี้ยงดูครอบครัวได้เลี้ยงดูตัวเองได้
ถ้าโตเป็นนางเอกยากปานดารามาถึงจมูกแล้วมั้ง ไม่มันแบบก็มีวิธีตกแต่งแต่งหน้า ค่ะต้อง อ๋อได้ได้
ปรึกษากันนะเออนี่ก็จะปลุกปั้นหลาน โอ้แต่ตาแจ๊ดก็ถ่อมตัว นะ แต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าให้ลูกเขาเนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นอย่าง
ในวงการบันเทิงนะแล้วแต่เลยปล่อยลูกเลยเลี้ยงแบบธรรมชาติดี